คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะครับ
ช่วงนี้ปรากฏการณ์ทรัมป์ยังต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าต้องปูพื้นฐานเลยให้เข้าใจ
ธันวาคมนี้ก็น่าจะมีการพูดคุยกันอย่างเป็นทางการมากยิ่งขึ้น
ก่อนจะมีการสาบานตน ยี่สิบ มกราคมปีหน้านะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง
หลังจากที่ผลการเลือกตั้งออกมาหักปากกาเซียนหลายต่อหลายคนนะครับ
นักวิชาการของไทยก็เดินทางไปร่วมสังเกตการณ์ด้วย
ไปดูกันว่าวิธีการทำโพลการทำผลสำรวจของสหรัฐเขาเป็นยังไงบ้าง
มีข้อผิดพลาดอะไรบ้างเพื่อเราจะได้เรียนรู้และนำมาปรับใช้
เพราะว่าปีหน้าคาดการณ์ว่าประเทศไทยเองก็น่าจะมีการเลือกตั้งเกิด ขึ้นในบ้านเราเหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ
ติดตามพร้อมกันช่วงปรากฏการณ์ทรัมป์กับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือไทยรัฐนิวโชว์

เป็นปรากฏการณ์ช็อกโลก
เป็นปรากฏการณ์ที่ทั้งคนสหรัฐและคนทั้งโลกคาดคิดไม่ถึง
แล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่ต้องถาม
ผลกระทบอะไรกันอีกเยอะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ห้องส่งของเราวันนี้มีสุภาพบุรุษสองคน

ดูเหมือนว่าได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์ทรัมป์เหมือนกัน
สองท่านนี้ได้รับเชิญจากสถานทูตอเมริกา
ให้ไปสังเกตการการเลือกตั้ง
เจาะไปดูเฉพาะเรื่องการทำโพลนี่แหละครับ

ต้องใช้ภาษาว่าหน้าแตกกลับมาทั้งคู่
แล้วก็ต้องมาคุยกับเราในคืนนี้หน่อยครับ
อาจารย์นัทพลแย้มฉิม
ท่านเป็นประธานดำเนินงานสวนดุสิตโพ
สวนดุสิตเรารู้จักดุสิตโพกันมานานแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อีกท่านหนึ่ง ในวันที่วันพุธคืนนั้น
ได้โทรศัพท์พูดคุยกันด้วย ท่านเป็นคณบดีคณะสังคมศาสตร์
ศรีนครินทร์มาหรือศรีนครินทรวิโรธแต่ที่มาเกี่ยวข้องก็คือว่า
ท่านเป็นที่ปรึกษาของสำนักโพลนี้ด้วย อาจารย์ชลวิทย์เจียนจิตครับ
สวัสดี อาจารย์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์ อาจารย์หายมึนแล้วยัง หายสวัสดีครับท่านคุณสุภาพครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มึนแล้วยัง คือมึนไม่เท่าไหร่แล้วตอนนี้เจ็ตเลตยังยังค้างคาอยู่
แล้วก็ยังค้างคาอยู่ในอารมณ์ที่ว่าโอ้ยังเป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้ยังไง ผมจำได้ว่าผมถามอาจารย์คืนนั้น เป็นไปได้ยังไง ฮะ
อาจารย์ก็ตอนนั้นตีสองแล้วมั้งทางโน้น ตี สองแล้วก็ตี สองฮะตี สอง
ตอนนี้ประมาณสักที่นี่ก็ตอนนั้นตอนนั้นประมาณสัก เที่ยงนะอาจารย์บ่ายบ่ายตีหนึ่งตีหนึ่ง ยังงงอยู่ฮะ บ่ายโมง ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง
กลับมาจากคุณนัทกลับมา จากคุณณัฐพลนี่แหละ ฮะมาถึง โรงแรม แล้ว แล้วก็คืนไทม์สแควร์ มาจากอ๋อ คืน ไทม์สแควร์ฮะ

ได้บทเรียนในส่วนของการทำโพลเนี่ยได้แน่ๆครับ เพราะ ว่าก่อนไปเนี่ยเราดูผลโพลแล้ว อืม
ผลโพลยังไงคลินตันมานะครับ เมื่อวันประกาศผลเนี่ยกลับกลายเป็นทรัมป์ อืม
เรากลับมาดูผลโพลว่าเฮ้ยการเลือกตั้งอเมริกามันไม่เหมือนบ้านเรานะ
ไม่รู้ว่าจะยังไงก็ตามแต่คนทั้งโลกเขาคนทั้งโลกเขาก็เรียกว่าโพลผิด
โพลผิด แล้วที่น่าสนใจคือว่าโพลที่มันใกล้กันมากเนี่ย โพลผิดโพลผิด
ความคาดเคลื่อนของการทำโพลที่บางสำนักบอกคาดเคลื่อนบวกลบ สาม
บางสำนักบอกบวกลบคาดเคลื่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เมื่อมาเทียบแล้วเนี่ย อ่าอ่า
เมื่อเปอร์เซ็นต์มันห่างกันไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันพลิกได้หมดครับ ฮะ
อะไรมันมันผิดพลาดโดยความสุจริต ครับ
หรือผิดพลาดโดยความจงใจเพราะมีคนนินทากันเยอะเลยว่า
คือคืออาจารย์ฮะโพลที่อเมริกาเนี่ย ผมไปดูกันมาแล้ว อืม
พบว่าที่ทำโพลส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่มหาวิทยาลัยอย่างเช่นสวนดุสิตนะ
อะไรมากมาย มหาศาล พวกนี้มันมีเครื่องมือในการเข้าไปหาข้อมูลอยู่ในมือเยอะ ก็นี่ไงนี่ไงอืม
แล้วสื่อมันง่าย หาข้อมูลนักข่าวเนี่ย มันหยาบไหมเขาบอกว่าก็หยาบ อืม เออเออ
แล้วก็ทุกครั้งที่ผ่านมาไม่เคยพลาดไงฮะ
โอบามา สาม จุดตรงเป๊ะเลยคราวที่แล้ว สิบ ปีที่แล้ว เออเออ
คราวก่อนก็ตรงเป๊ะเลยแต่มันมีพลาดเนี่ยหนึ่งเก้าสามหกเนี่ยมันพลาดอยู่ครั้งหนึ่ง
แล้วมีเครื่องมือก็คือว่าโทรศัพท์เข้าแล้วคนซื้อรถด้วย
ส่งไปไปรษณียบัตรสิบสอง ล้านฉบับ ส่งไปนะฮะส่งไปทั่วประเทศอืม ฮะ
ได้กลับมาประมาณสองล้าน ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
แต่ถามแบบมีมีพลังถามแบบว่ามีคุณภาพว่าเอาไกลแน่
นะ หลักการสุ่มสุ่มไปตามรัฐต่างๆ แล้วก็ได้ผลมากครับ เขาใช้หลักการสุ่ม มี
มีคนเคยบอกผมนะผมเคยถามเจ้าสำนักโพล ก่อนหน้านี้นะ ฮะครับ
บอกให้คุณไปสำรวจกลุ่มตัวอย่าง พันสองพันแทนคนทั้งประเทศ ฮะ ฮะ
แล้วจะมาวัดผลมันจะแม่นได้ยังไง
ทำไมไม่สำรวจมากกว่านั้นเขาบอกว่าเคยมีครั้งที่อเมริกา

โพเลยดังขึ้นมาเลยฮะไอ้นั่นมหาวินาศไปเลย

ยอมรับบอกว่าครั้งนี้ผิดพลาดอย่างมหาศาล
ฉะนั้นไม่ใช่เป็นการชี้นำให้คนทั้งโลกเป๋ไปในทางเดียว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครั้งนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ และครั้งนี้ก็ถามนะครับว่าผลโพลเนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจหรือเปล่า ไม่ใช่เอ
เขาบอกผลโพลเนี่ยไม่ได้มีผลในการตัดสินใจเลือกหรือเปลี่ยนใคร
แต่ผลโพลเนี่ยมีผลต่อการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อืมอืม อาจารย์ฮะเราได้ไปพบกับ professor ท่านหนึ่ง
ผมกับคุณณัฐพลแล้วก็ทีมงานดุสิตโพลหลายหลายสิบชีวิตเนี่ย
แกพูดดีมากแกบอกว่า เชื่อไหมครับว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่มีการผิดพลาด
คุณบอกหมดเลยนะ จบที่ไหนอะไรยังไงบอกชื่อหมด
ยินดีจะตอบเป็นชั่วโมงก็ได้ แต่คุณใช่ไหมคนถามทรัมป์เขาไม่ตอบ เออ
นี่มหาวิทยาลัยเล็กเนี่ยทำโพลให้กับภาครัฐภาคเอกชน
ก็ผมก็ก็ผมถึงถามอาจารย์คืนนั้นนะว่าอาจารย์เป็นไปได้ไหม
คนที่เลือกทรัมป์เนี่ย โดนใจจากเลือกทรัมป์
ถูกต้องเลยวันนั้นผมยังนึกคำว่าเออถูกต้องเลย

ระดับนี้เลือกทรัมป์เหรอก็รู้ว่าทรัมป์เป็นคนยังไง
แต่ว่าเวลาไปลงลงทำเออ
แต่พอผลออกมาแล้วเนี่ยกล้าบอกว่าตัวเองเลือกทรัมป์
เพราะบอกอยากบอกว่าตัวเองเลือกคนชนะ อาจารย์

ก็แปลว่าพฤติกรรมของคนจากนี้ไป
จะให้บทเรียนแก่คนทำโพลเหมือนกัน
ผมเล่าย้อนไปนิดเดียวตอนที่ เริ่มโพลเข้ามามีบทบาทใหม่ๆ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า ตอนนั้นเลือกตั้งแข่งกันบ้านเรา ฮะ ครับ
ระหว่างประชาธิปัตย์ กับความหวังใหม่ ครับ ฮะ
ผมทำรายการอยู่กับคุณสุทธิชัย ช่องเก้า อ่า ครับ
แล้วก็ให้คุณสหัส ที่ ของกรุงไทยมาทำโพลให้ กรุงไทย ฮะ
พอปิดหีบปั้งปั๊บเนี่ยสิบห้านาฬิกาสองนาที
กับร้อยยี่สิบสาม คุณสุทธิชัยชนะความหวังใหม่ความหวังใหม่ชนะ
คุณสุธิชัยกับผมมองหน้ากันว่าเราจะกล้าประกาศไหมเนี่ย
เพราะมันเฉียดกันขนาดนี้ถ้าประกาศแล้วผิดพลาดแล้วเละด้วยกันเลยนะ
ในที่สุดก็ประกาศแล้วก็แม่น
ก็เพราะว่าไปถามออกจากคูหาเลือกใครครับเลือกใครครับเลือกใครครับ

อาจารย์ฮะในสถานการณ์ที่เป็นปกติไม่มีปัญหา
สถานการณ์ที่แข่งขันกันโดยปกติไม่มีปัญหา

เพราะว่า อีกตัวหนึ่ง มันเหมือนเหมือนแบดอะทุกครั้ง ทุกครั้ง

แต่คนจะเลือกสักอย่างแต่ไม่กล้าบอกว่าไม่บอกดีกว่า
ทุกครั้งที่การเลือกตั้งไม่ปกติ
ไม่ว่าเมืองไทยเมืองนอกหรือที่ไหนก็แล้วแต่อ่า
จะมีผลต่อผลโพลทั้งนั้น อ๋อ

แต่สุดท้ายเมื่อผลเลือกตั้งมันออกมา
ผลโพลยังไงก็ ก็เลือกผู้ว่า
กทมคราวที่แล้ว ระหว่างพล ก็เนี่ยแหละ
พงศพัฒน์กับหม่อมคุณชายสขุมพันธ์
ทางนั้นโยนผ้าแล้วหน้าจอยแล้วเอ้า กลับพลิก
นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะ พลังเงียบก็มี ครั้งนี้เหมือนกันเลย
นั่นโพลก็พลาด บอกว่าไม่ออกแน่
แต่คนรุ่นโบราณเนี่ยคน conservative เอาให้ออกโหวตให้ออก
ผมว่าพวกนี้มันเป็นตัวแปรที่พลังเงียบซึ่งเหมือนกับบางทีเขารู้สึกว่า
ถ้ากระแสมาทางไหนเขาโยน โยนไปครับ
เขาสะใจไม่ชอบรัฐบาลนี้อย่างนี้ไม่ชอบโอบา มาอย่างเงี้ย โยนไปเลย

แล้วผมก็รู้สึกว่าแต่ก็มีไม่ไม่มากเหมือนกันที่เราเดินทางไปแล้วไปเจอ
ผมเลือกทรัมป์กระซิบกระซิบนะฮะ อย่างเลขา อืม เบาๆ
เลขาในเลือกทรัมป์พอเจ้านายมาเงียบนะ
ในวงการคนทำโพลไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือบ้านเรา ครับ
ถ้าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้
หนึ่งคนไม่ไม่ตอบตรง

แล้วก็สองคนมีความรู้สึกว่าบางทีตอบส่งเดช
ตอบตรงกันข้ามกันไปเลยตอบหลอกกันไปเลยเนี่ย
ครับ อ่าแล้วแล้วจะทำยังไงเราจะปรับตัวยังไง
หรือแม้แต่วิธีการที่เลือกกลุ่มตัวอย่างที่ ละเอียดอ่อนมากขึ้น อืมอืม ฮะ
ที่ค่อนข้างที่จะตอบได้ว่ากลุ่มนี้ ตอบจริงนะ
ให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะมันต้องมีวิธีการ
แม้แต่การสร้างเครื่องมือนะครับที่เราไป
เนี่ยเขาว่าวิธีการสร้างเครื่องมือไม่ใช่ถามแค่ข้อเดียวแล้วตอบแล้วว่าคุณจะเลือกใคร
ต้องมีคำถามถามนะครับว่าไปใช้สิทธิ์ไหม
หรือแม้แต่ประวัติการไปเลือกตั้ง คุณเคยเลือกใคร อืมอื
เป็น ผู้สนับสนุนของพรรคไหน ชอบพรรคไหนมาก่อน
ครั้งที่แล้วเลือกใครโอกาสของคนที่จะเปลี่ยนพรรคเนี่ยค่อนข้างน้อย
เขาวิเคราะห์นะครับอาจารย์ครับที่เราไปด้วยกันเนี่ย
การทำโพลยากขึ้น เพราะว่าสำนักสื่อยังใช้โบราณนะฮะ
โทรศัพท์ไปที่บ้าน คนแก่อยู่ conservative อยู่อ่าฮะ
แล้วคนเหล่านี้มีการศึกษานะแต่คนหนุ่มคนสาวเนี่ย
ตัวแปรเนี่ยคนชั้นชนชั้นกลางคนใช้แรงใช้แรงงานเขาใช้มือถือกันหมดแล้วไม่
เขาไม่ได้อยู่บ้านฮะตรงนี้เนี่ยเขารำคาญครับ
อาจารย์เวลาใครโทรศัพท์เข้ามาหาเราเนี่ยถ้าไม่ใช่เรื่องของเราเ ฮ้ยตัดทิ้งเลยฮะ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แม้แต่คนที่นู่นบอกว่าถ้าอย่างนี้มีปัญหา

แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยรับเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเขามีพวกโชว์เบอร์
ถ้าเบอร์แปลกเขาก็ไม่สนใจแล้วไม่รับ นะครับอืม
หลักๆมันมีวิวัฒนาการที่เป็นให้ลงสมัคร
ให้สมัครสมาชิกเกี่ยวกับการตอบแบบสอบถาม
ว่าตัวเองชอบการเมืองชอบเศรษฐกิจชอบสังคม
เขาก็ใช้ข้อมูลเหล่านี้ครับ เป็นการเป็นฐานข้อมูลในการตอบนะครับอืม
คือการให้ความร่วมมือกับโพลเนี่ยบ้านเราสมมุติเราเดินไปตามห้างนะ
มีใครสักคนมาขอถามความเห็นหน่อยนะ

แต่ว่าผมเห็นคนต่างประเทศบางทีเขาเสียเวลา
แล้วก็ให้ให้ข้อมูลให้คำถาม คำถามคำตอบ ครับ
ใช้เวลาอยู่ตั้งนานรู้สึกเขาไม่รำคาญ
อาจารย์ก็มีเหตุการณ์ที่ผมก็ เฟซบุ๊ก ไลฟ์ด้วย เออ

แต่คนที่เลือกทำเขาไม่ให้นะ

แต่ แต่จะว่าอย่างนั้นไม่ได้นะครับ บอกเลยฮะ
เพราะว่าคนไทยเองเนี่ยก็ในฐานะคนที่ทำโพลแล้วก็เดินสำรวจเนี่ย

ถ้าประเด็นกับการเมืองเนี่ยคนเริ่มเอียนการเมืองเนี่ย

คนที่อยากจะให้ความคิดเห็นในเรื่องที่
ไม่กระทบต่อความรู้สึกของตัวเอง

ยอมรับเลยนะครับ เวลาเขาถามเราถามเรื่องการเมืองเขาเนี่ย

ที่ทำเนี่ยเขาก็จะตอบบ้างแต่ ว่ามันก็ เหมือนกับตอบเงียบ

หลายหลายแห่งเนี่ยก็ชนะ

สำนักโพลทั้งหลายต้องปรับตัวไหม

มันก็คลาดเคลื่อนตรงที่ว่า

เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่า

กลั่นแบบไหนให้คนตอบ

มันยังแพ้ในทางที่สูสีมาก
รัฐต่อรัฐนะ มันแพ้เกมไม่กี่คะแนนนะฮะ ฮะ
แต่ไอ้ครั้งนี้มันตกใจตรงนี้ว่า

แล้วมันสองร้อยสามสิบอะ เออมันสองร้อยแปดสิบกว่าอย่างเงี้ย ม้วนเดียวจบ

มันคนฮือฮามากเลยฮะ

ผมเดินกลับมาคนสงัดนิ่งสงัดเนี่ยนะครับ
มันเหมือนกับคนเป็นแสนคนแต่นิ่ง
เดินผ่านกลับเงียบเหมือนไม่มีคน ไม่มี คน มันเหมือน ป่าช้า เงียบ มากนะ
แล้วคนก็ข่าวก็มันภาพเงียบใช่ไหมมันมีสื่อ

เราเดินผ่านคนหลายหมื่นคนเนี่ยนะฮะ

คือ ตรงนั้นต้อง บอกว่ามันมีสองสถานีคือความเศร้า

ตรงสแตนเงียบลงเรื่อยๆเงียบลงเรื่อยๆ

เวลาอยู่ในพระวังอะไรเนี่ยเงียบนะจะเงียบ

เวลาตกหลุมอากาศแดงๆเราไม่คุยกันนะ

เราหาเสียงแบบสุดโต่งไว้

คุณอภิษฎท่านก็บอกว่าในทางการเมืองเนี่ยนะ
คอยดูถ้าเรื่อง
ไหนเขาทำไม่ได้เขาจะทำให้

แล้วเขาสร้างเรื่องใหม่ขึ้นมาให้คนมีความหวังต่อ

แล้วผมคิดว่ามันมีความชัดมากขึ้น

ทรัมป์น่าจะทำไม่ได้ เอาอีกกรณีนี้เอาแอ อ่า
สร้างกำแพงเนี่ยมันจะทำยากมาก
เริ่มถอยแล้วนี่ ขอเป็นรั้วขอเป็นรั้ว เริ่มถอยเริ่มถอย
และคุณสุภาพจะเห็นไหมว่า

ออกมาทันทีไอ้โอบามาแคร์ไอ้โอบามาแคร์เนี่ยไอ้สาธารณสุขโอบามาเนี่ยไม่ได้จัดการ
ปรากฏว่าแกคุยโอบามายังไงไม่รู้นะฮะ
ก็กลับมาบอกบางอย่างต้องเอาไว้ ต้องไว้ ต้องเอาไว้อยู่

งงแกก็งงนะ งงว่าชนะได้ยังไงใช่ไหม
ชนะได้ยังไงแล้วพอพอพอพอชนะเสร็จแล้วกลับไปอยู่ที่เพนเฮาส์ตัวเองเลย
คือคนเราเนี่ยเวลาชนะอย่างนี้มันต้องอยู่กับบริวารคนที่ช่วยเหลือ
เฮฮาอยู่ด้วยกันนี่คงง
แกคงงงงงอย่างหนึ่งที่งงไม่พอนะแกก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันชนะแล้วนะ
แต่สิ่งที่มันโดนประท้วงครั้งนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของอเมริกา
นะ ก็คน ลุกขึ้นมาแล้ว ยังไม่จบเลยสองอาทิตย์แล้วอืม นานด้วยนะประท้วงนาน ด้วย
จะจะจะจะหลายวันแล้วเนี่ยเกือบเกือบอาทิตย์แล้วเนี่ย จะสิบวัน
ทางออกมันควรจะเป็นยังไงการประท้วงเพราะแน่นอนอะ
อเมริกาไม่มีใครที่จะมาแทรกแซงอะไรต่ออะไรได้มันก็
จริง ๆ แล้วความเชื่อผมผมคิดว่าอีกไม่นาน
การยอมรับในตัวผู้นำก็จะเกิดขึ้น
การยอมรับในกฎระเบียบและวิธีการก็น่าจะเกิดขึ้น
มันจะทำให้ทรัมป์บริหารประเทศยากไหมอย่าพูด
อย่าพูดถึงว่าไปทำนโยบายสุดโต่งเลย
บริหารประคองไปในภาวะอย่างนี้จะยากไหม
ทรัมป์เป็นคนที่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเก่งมากนะครับ
จากธุรกิจของเขาเองที่เคยล้มละลายด้วยซ้ำเนี่ย
กลับมามีธุรกิจที่ใหญ่โตอีกครั้ง
หรือแม้แต่นโยบายที่เขาพูดไปแล้วเนี่ยมันเป็นวิกฤตนะ
แต่เขากลับมามีเปลี่ยนเป็นโอกาสได้อีกครั้งหนึ่ง
อย่างที่เขาบอกว่านโยบายเรื่องของขับไล่
ไล่คนผิวสีไล่พวกต่างด้าวออกไปเนี่ย
เมื่อวันที่พบโอมาเสร็จเขาก็ยังพูดว่าทำไม่ได้
คนที่ไปไล่เนี่ยไม่ถูกต้องหยุดพฤติกรรมแบบนี้ซะ
เขาก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนี่คือนโยบายของเขานะ
แต่เขาก็ยังพลิกได้
ทุกครั้งและนโยบายทุกอันที่เขาพูดออกมาเนี่ยผมเชื่อว่า
เขาก็จะพลิกจากวิกฤตที่ทำไม่ได้
เป็นเปลี่ยนเป็นนโยบายอื่นที่ใกล้เคียงหรือทำได้ดีกว่า
ในเชิงของของสังคมคนที่คนที่เป็นคณบดีคณะ สังคมศาสตร์เนี่ย คน ครับครับครับ
คนหนึ่งซึ่งมีบุคลิกอย่างนี้
แล้วพอมาถึงจุดหนึ่งก็พลิกกลับผ่อนปลนอ่อนลงอะไรต่ออะไรคนครับ
ในทางยาวเนี่ยมันมันมันจะพลิกได้ถึงขนาด
ไม่ค่อยดีแต่ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่ง

ผมว่าเขาเป็นนักธุรกิจนะ
และผมคิดว่าเขาเคยสัญญาอะไรไว้หลายอย่างนะ
ทำได้ไม่ได้ไม่รู้นะ แต่ครั้งนี้ไม่ง่ายเหมือนเป็นนักธุรกิจนะ

สัญญาเป็นสัญญาในระดับนโยบายของของชาตินโยบายของโลกนะฮะ
ที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอย่างเช่น

ตอนหลังนี่ก็อ้อแอแล้วเอ๊ะชักชักยังไงจีนมันก็ยังก็คู่ค้าอยู่นะมันมันมัน
รัสเซียเอาจริงเหรอเออมันก็รัสเซียต้องลงระยะห่างนะ
ผมว่าคิดว่าที่ปรึกษาเขาต้องเก่งมาก ๆ ที่จะทำให้เขาอยู่ในฐานะ
ของการที่ไม่เอานโยบายนี้แล้ว เปลี่ยนเนี่ย ฮะ เปลี่ยน

และผมยอมรับอย่างหนึ่งว่าทีมงานของทรัมป์ครั้งนี้สุดยอด

พาทรัมป์เข้าไปพาทรัมป์เข้าไปโอบามาไม่ฮิลลารีไม่เอา
ฮะ ไม่ไป ก็เหมือนเหมือนตอนที่เขาหาเสียงสื่อเนี่ยไม่เอาทรัมป์
เขาไปสื่อแทบลำบากมากเลยนะ
แต่เขาก็พลิกกลับมาใช้ โซเชียล โซเชี

จนเขาบอกว่า สองอันเนี้ยทำให้เขาได้คะแนน แต่ว่าทรัมป์ก็ต้องไปดับไฟตัวเองก่อไว้เยอะ คือไปจุดไฟให้คนชิงชัง
กับมุสลิม คนก็ลุกฮึกเหิมขึ้นมาแล้วนะตอนนี้นะพวกที่เชียร์ทรัมป์เนี่ยนะ
ไปจุดไฟให้ชิงชังพวกคนที่เข้ามาจากที่อื่น
แล้วพอพวกนี้มันฮึกเหิมขึ้นมานี่
แล้วแล้วมันจะยุ่ง แล้วมันจะยุ่งอันนี้ก็เป็น ครับ

เป็นคนที่เขาอยากมีอำนาจ
เขาเป็นมีอำนาจท่านบอกว่าเราไม่ยุ่งแล้ว
จะไปช่วยเหลืออะไรนักหนายุโรปเลยไม่ใช่นะฮะ อืม
อเมริกันเป็นประเทศเดียวที่ไม่ได้เอาทองเข้าไปให้ดอลลาร์นะ
เราก็รู้กันอยู่นะฮะคุณเป็นประเทศเดียวที่ผลิตดอลลาร์ได้เลย

อาจารย์คิดว่านโยบายของทรัมป
อะไรที่เป็นองค์ประกอบให้ได้รับชัยชนะ มากที่สุดตอบข้อเดียว

คือการเอาอเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง

ผมเชื่อว่าคนอเมริกาอยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่
เคยยิ่งใหญ่มาและอยากยิ่งใหญ่ต่อไป
อันนี้อันนี้โดนเลย อาจารย์ล่ะ
คนอเมริกันต้องการเปลี่ยน ต้องการเปลี่ยน
เบื่อแล้วไงก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีเอาไอ้คนนี้เปลี่ยนละ
โอบามามาก็มันไม่มีอะไรนักหนา

เปลี่ยนเปลี่ยนเลย คนเหล่านี้เป็นพลังเงียบ
ไม่สนใจว่าทรัมป์จะมาอีท่าไหน
จะเป็นคนเจ้าชู้ประตูดินจะพูดจาหยาบคาย
ไม่สนใจ อันที่สุดโด่งไม่สนใจ ไม่สนใจ
ผมมาเผื่อว่าทำได้ไม่ได้ก็เอาเถอะเปลี่ยนไหม
แต่รู้ว่าสิ่งที่เขาหาเสียงนั้นโดนและ

แต่เรื่องของการเปลี่ยนเนี่ยถ้าไปสังเกตสถิติย้อนหลังเลยนะครับ ยี่สิบ ฮะฮะ
กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยสลับกันเลยนะครับ

แปดแปดแปด แปด ริพับลิกันเดโมแครตริพับลิกันเดโมแครตฮะ ฮะ

แต่ว่าเปลี่ยนในความหมายของอาจารย์ชนลวิทย์เนี่ยผมเข้าใจนะ
คือจะทำได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าที่พูดมาเนี่ย

ฟิลิปปินส์นี่ โดน อินเดียก็ใช่นะ เออ ฟิลิปปินส์

อินเดียนี่ไม่ใช่มันการศึกษาอะไรไม่เท่าไหร่นะไม่ได้ความเคารพนะ
แต่อินเดียเขาเป็นคนแบบเอาจริงเอาจังตัดเลยฮะ

มาแรงเลยเนี่ยเอาเนี่ยเห็นไหม เออเออ
มันไม่สนใจที่ผมบอกว่าวิเคราะห์ว่าคนเดี๋ยวนี้มันไม่สนใจนะ
เอาเถอะคนฉับไวเนี่ยคนภาพพูดอะไรที่มันชัดๆเนี่ย
ไม่ต้องมาพูดนโยบายที่มันโอ้โห หล่อหลอมคำพูดชวบไป เลย ไม่ต้อง สร้างภาพ อืม
ซึ่งก็จะต้องทำให้พักการเมืองทั้งหลาย

ว่าการหาเสียงแบบเดิมคิดมาก
ค่อยปล่อยนโยบายที่ไม่ได้แล้ว

เออ เออ พูดจาไม่ชัดเจน พูดจาเป็นสุภาพชนอะไรเงี้ย

ทำไม่ได้ทำไม่ได้พูดไปก่อน
เดิมสมัยโทษนะคุณควงอภัยวงศ์
ยุคคุณคึกฤทธิ์คุณสมัครอะไรที่พูดมันๆเนี่ยผมว่าจะกลับมา

คุณชูวิทย์ เห็นไหมล่ะมาได้ยังไงอะครับ เออคุณ

ผมรู้จักแกก็ตอนที่แต่ผมรู้จักกับไอ้กมลวิสิทธิ์มานานแล้วนะ
แต่ชีวิตเกิดจากการที่มีคดีความ

ครับ งั้นถึงบอกว่าไม่แน่นะครับ คนเราเนี่ย

นายในแบบก็เจอรัลฟอร์ดนี่คนเก็บขยะลินคอนจอห์นสันนี่นักธรณีวิทยาเออร์เบิร์ตฮูเวอร์นี่
คนงานเดินเรือเจมเพอรี่เยอะแยะไปหมดฮะ
น่าจะเอาอย่างคนนี้สักคนก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร

ท่านผู้ชมครับวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนี้
จะมองในมุมของผลกระทบเชิงเศรษฐกิจ
ประเทศไทยควรจะต้องปรับตัวยังไง
เรื่องของการส่งสินค้า
เรื่องของพันธสัญญาทั้งหลายที่เราทำไว้กับอเมริกา

จะไปทำไว้กับอเมริกาที่ยังมันไม่เสด็จน้ำเนี่ย

ว่ากันด้วยเรื่องโพลเวลาก็
อาจารย์ณัฐพลแย้มฉิมขอบคุณอาจารย์ชลวิทย์เชียนจิตทั้งสองท่านที่มาเป็นแขกเชิญครับ

สวัสดี ครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ